คุณผู้ชมภาพจำของงานลอยกระทงนะครับที่คนทั้งโลกนะครับ
คิดถึงนะฮะนั่นก็คือเรื่องของพลุไฟนั่นเองนะครับ
ซึ่งแม้ปีนี้นะครับทางราชการเนี่ยจะคุมเข้มกันพอสมควร
เรื่องการจุดพลุไฟเอง แล้วก็เรื่องของการลอยโคมต่างๆนะครับ
แต่ว่าหน่วยงานผู้จัดต่างนี่เขาขออนุญาตมาอย่างดี
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับได้ใช้โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับเนี่ย
ขึ้นไปถ่ายภาพให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า
จุดต่างๆที่มีการจุดพลุไฟเนี่ยสวยงามกันขนาดไหนฮะ อืมครับ
นี่แหละครับช่วงเหนือท้องฟ้าลำน้ำเจ้าพญานะครับ
ในช่วงโค้งน้ำที่สวยงามที่สุดจุดหนึ่งเลยทีเดียว
เราได้ไปเห็นพลุนับร้อยนับพันลูก
พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจากกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็บนดาดฟ้าโรงแรมบนโค้งน้ำเจ้าพระยานะครับ
มีหลากหลายที่แหละฮะบริเวณถนนเจริญกรุง แล้วก็ฟากฝั่งตรงกัน
ก็งดงามตระการตานะฮะ ด้วยฉากหลังเป็นตึกระฟ้า
แล้วก็ส่งแสงระยิบระยับตัดกับผืนน้ำและผืนฟ้าของค่ำคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง นั่นเองคุณผู้ชมฮะ
ก็มองเห็นวิวน้ำกว้างไกลสุดสายตาทีเดียวในมุม สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมๆกับพลุที่พวยพุ่งขึ้นมาในระดับสายตา
ตลอด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี่โอ้โหพลุจำนวนมากถูกส่งไปฮะ
เรียกว่าไม่เว้นแต่นาทีเลยไปเปล่งแสงประดับประดับท้องฟ้านะครับอย่างต่อเนื่องทีเดียว
สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่พลุดวงโตที่ยิงขึ้นพร้อมๆกันอย่างต่อเนื่อง
มือเนี่ยก็ถ่ายสมาร์ทโฟน ส่วนปากเนี่ยก็อู้อากันพอสมครับ
สวยมากอย่างนู้นอย่างนี้เสียงลั่นเลยล่ะ
มีพลุจำนวน สองพัน ลูกฮะจุดจุดจากเรือกลางลำน้ำเจ้าพระยาในชื่อชุดสายน้ำแห่งวัฒนธรรม
การแสดงพลุกลางลำน้ำนี้นะครับก็ใช้เวลายาวนาน ห้าถึงเจ็ด นาที
ก็ตรึงให้ผู้ชมชื่นชมความสวยงามอย่างเต็มอิ่มทีเดียว
เพราะว่าการแสดงพลุชุดสายน้ำแห่งวัฒนธรรมนี้ต้องการจะสื่อถึงความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยา
สายน้ำสำคัญที่เปรียบเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็เต็มไปด้วยเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องราวของผู้คนในแต่ละยุคสมัย ที่ยังคงต้องพึ่งพาแม่น้ำสายนี้ต่อไปนะครับ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อวานจะมีการจุดพลุใช่ไหมคะ
ส่วนที่บนตึกแคทเนี่ยช่างภาพไปรอตั้งแต่หูตั้งแต่บ่ายคุณ
ตั้งกล้องหามุมเต็มที่เลยแล้วมีฝนตกลงมา

สุดท้ายก็ได้ภาพสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้ เป็นมุม ที่สวยจริงๆ นี่ พยายาม มากนะ ใช่ครับ

คำเตือนแหละนะครับเพราะว่าเตือนแทบทุกภาคเลยที่จะมีฝนตกในช่วงนี้
แม้กระทั่งเหนือและอีสานด้วย